ซุ่มยิงอดีตนายกอบต.
เหตุการณ์นี้อดีตนายกอบตนะกำลังยืนให้อาหารไก่อยู่เลยค่ะ

ตอนนี้อาการอยู่ในความดูแลของแพทย์อยู่นะคะ
แล้วก็มันจะเกี่ยวกับการเมืองท้องถิ่นหรือว่าช่วงหาเสียงเลือกตั้งหรือเปล่า
เพราะอดีตนายกอบตคนนี้เพิ่งจะเปิดตัวเป็นหัวคะแนนของพักใหญ่
นี่แหละก็เลยไม่รู้ว่าปมหัวคะแนนนี่จะเกี่ยวข้องกันไหมนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ตำรวจภูทรหนองพลับก็เข้าตรวจสอบค่ะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่บ้านหลังหนึ่ง
อยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันบ้านมันเป็นบ้านชั้นเดียว
หลังนี้ค่ะคุณผู้ชมตรงบริเวณเล้าไก่ห่างจากบ้านมาประมาณสักร้อยเมตรเนี่ยนะ
ตอนไปดูที่พื้นมีรอยเลือดหยดอยู่แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสอง
ตกอยู่ปลอกนึงด้วยคนเจ็บเป็นอดีตนายกอบตบึงนคร
คือในเสริมเต็มฟองหรือว่าคึกฤทธิ์อายุห้าสิบสามปี
โดนยิงด้วยปืนโอ้โหแล้วจุดนะเฉียวหัวใจไปนิดเดียวจริง
เพราะว่าเข้าตรงเหนือราวนมซ้ายทะลุชายโครงขวา
อาการสาหัสเลยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ายธนรัฐปราณบุรี
หลังจากนั้นก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลราชบุรีนะคะ
จากการสอบสวนคนในบ้านก็รู้ว่าตอนนั้นตัวของอดีตนายกอบตคือนายเสริม
ให้อาหารไก่อยู่ตรงล้าวแล้วมีคนร้ายน่าจะใช้ปืนยาวติดลำกล้อง
รออยู่ไงซุ่มดักรออยู่แล้วก็ยิงใส่นัดหนึ่งฟุบล้มเลยค่ะ
หลังจากนั้นคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็หนีไปนะคะ
สาเหตุเมื่อกี้ที่คุณสืบสกุลบอกว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวกับปมหัวคะแนนไหม
อันนี้ก็คาดการณ์เอาไว้ว่าน่าจะมาจากเรื่องการเมืองนี่แหละค่ะ
เพราะว่าตัวอดีตนายกอบตเองเนี่ยเคยเป็นหัวคะแนนให้กับพักใหญ่หลายๆพัก
แล้วล่าสุดก็เปิดตัวเป็นหัวคะแนนให้กับพรรคพลังประชารัฐ
หรืออีกปมหนึ่งตำรวจบอกว่าอาจจะเป็นปมความขัดแย้งส่วนตัว

ทีนี้ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
รวมถึงไปสอบถามลูกของคนเจ็บด้วยคือนายสุภกร
ลูกบอกแบบนี้ ปกติคุณพ่อนะจะออกไปให้อาหารไก่ทุกเช้าเลย
พอแปดโมงนิดเนี่ยก็จะเสร็จ
ปรากฏว่าวันที่เกิดเหตุแปดโมงกว่าลูกอยู่ในห้องนะ
ได้ยินเสียงปั้งได้ยินเสียงมานัดหนึ่ง
หลังจากนั้นพ่อน่ะมาเรียกลูกที่ห้องเลยนะ
แล้วบอกลูกพ่อถูกยิงไปหยิบปืนมาให้หน่อย

แล้วพ่อก็ยิงออกไปข้างนอกอีกสองนัดค่ะ
ทีนี้ลูกชายก็เลยรีบโทรบอกแม่เลยแม่แม่พ่อโดนยิง
แล้วก็รีบขับรถพาพ่อไปที่บ้านแม่
แล้วแม่ก็พาพ่อไปส่งโรงพยาบาล
อย่างที่บอกคุณกระสุนห่างจากหัวใจไปนิดเดียว

คือถ้าตำแหน่งมันลงมาโดนมากกว่านี้โอ้โห

ตำรวจเองเนี่ยก็ต้องกระจายกำลังดูพื้นที่โดยรอบค่ะ

รวมถึงดูหัวกระสุนในล้าวไก่ด้วย
เพราะคิดว่าจะเป็นจุดที่มือปืน
อาจจะมาดักรอมาซุ่มยิงหรือเปล่า
รอบล้าวไก่มีการล้อมตะข่ายไว้
อาจจะบังตาอาจจะทำให้มองไม่เห็นน่ะนะคะ

อดีตนายกคนนี้นะเป็นอดีตนายกอบตมาเจ็ดปี
หลังจากที่ไม่ได้เป็นนายกอบตแล้ว

เลี้ยงไก่มาปลูกผักอะไร

ให้กับผู้สมัครพักพลังประชารัฐได้ไม่นานเองนะ
เพิ่งมาช่วยนะมาเป็นหัวคะแนนให้นะฮะ
ใช่เลยยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยนะคะ
เรื่องเกี่ยวกับปมหัวคะแนนอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง
ปมความขัดแย้งส่วนตัวก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งด้วย
ฝากตำรวจในพื้นที่ดำเนินการด้วยนะคะ
ถ้าใช่เรื่องหัวคะแนนมันจะเข้มข้นขนาดนั้นแล้วเหรอฮะ

ครับ รอตำรวจในการคลี่คลายคดีนะครับ